สำหรับคดีความของน้องก้าวเกริกพลที่ได้ยื่นฟ้องเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ
โดยมีทนายเจมส์เข้ามาให้ความช่วยเหลือในเรื่องนี้ค่ะโดยก่อนหน้านี้นะคะ
ทนายเดชาเขาได้ออกมาแตะเบรกฝั่งน้องก้าวบอกว่าระวังนะ
ที่น้องก้าวฟ้องคดีอาญาที่สารทรัพย์สินทางปัญญานั้นน่ะ
ระวังจะเสี่ยงติดคุกซะเองเนื่องจากคดีนี้ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องหลักฐาน
ระวังจะเป็นการฟ้องเท็จเราไปฟังเสียงทนายเดชากันหน่อยค่ะ
ซึ่งมีโทษจำคุกเนี่ย คดีนี้มันยังมีข้อสงสัยนะ
ว่ามีข้อตกลงเจ็ดสิบสามสิบจริงหรือไม่ถ้าสืบแล้วมันไม่ได้เนี่ย
มันจะกลายเป็นฟ้องเท็จไปนะมันเสี่ยงนะติดคุกติดตารางนะครับ
แล้วคนติดคุกนี่คือใครครับน้องก้าวนะนะทนายไม่เกี่ยว
คิดดีๆนะน้องนะนะครับถ้าถอนฟ้องได้ถอนนะครับ
โอ้โหมาแรงขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมทนายเจมส์ซึ่งช่วยน้องก้าวดูแลคดีนี้
ก็ต้องออกมาชี้แจงกันหน่อยค่ะทนายเจมส์บอกว่ายังไงซะก็เดินหน้าฟ้องคดีอาญากับเจนนี่เหมือนเดิม
เพราะตัวเองเนี่ยมีข้อมูลเพียงพอก่อนที่จะทำเรื่องฟ้องร้องที่สำคัญตนยังเตรียมทำเรื่องขอคำสั่งสาร
ห้ามคนมาแสดงความคิดเห็นหรือให้ความเห็นไปในทางชี้นำคดีนี้ด้วย

อันนี้ผมเข้าใจว่าพี่ก็คงปรารถนาดีแหละนะครับแต่ว่า ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า
ในเนื้อหาแห่งคดีเนี่ยนะครับผมได้ดูทั้งหลักฐาน
ได้ดูได้สอบพยานทั้งหมดแล้วทุกปากผมรู้ดีกว่าคนอื่น
การที่ผมจะทำคดีสักคดีหนึ่งหรือเป็นข่าวสักคดีหนึ่งเนี่ยนะครับ
ควรจะต้องมีหลักฐานพอสมควรแล้วล่ะนะครับที่จะนำเสนอต่อสาร
คราวนี้อยู่ที่ศาลแล้วว่าศาลท่านจะพิจารณาอย่างไร
ถูกต้องครับถูกต้องครับนะครับที่สำคัญคือตอนเนี้ยเอ่อ
ผมยื่นขอให้ศาลเนี่ยออกข้อกำหนดนะครับห้ามมิให้บุคคลที่ไม่ข้องเกี่ยวกับคดีเนี่ย
วิพากษ์วิจารณ์คดีนี้นะครับโดยเฉพาะเป็นการชี้นำว่าฝ่ายนั้นชนะแน่นอน
ฝ่ายนี้ต้องถูกฟ้องฝ่ายนี้ต้องเข้าคุกเข้าตารางอันนี้ เดินหน้าฟ้องอย่างแน่นอนนะคะสำหรับน้องก้าวเกริกพลนะคะคุณผู้ชมคดีนี้ก็คงต้องตามกันแบบยาวๆแหมช่วงนี้เจนนี่นี่ต้องบอกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกจริง ค่ะใช่ค่ะ